จากเรื่องของแรงงานนะคะเรามาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆกันบ้างนะคะที่หัวหินค่ะ
เป็นการแข่งขันกีฬาขี่ม้าโปโล
ซึ่งถือว่าเป็นกีฬาที่นอกจากจะได้เรื่องของพละกำลังความแข็งแรงแล้วนะคะ
เรายังจะได้เห็นแฟชั่นการแต่งกายของผู้เข้าร่วมการแข่งขันด้วย
ปีนี้จัดขึ้นที่ริมชายหาดหัวหินค่ะ
ถือว่าเป็นการจัดที่ริมชายหาดหนึ่งเดียวของเอเชีย
มีนักกีฬาจากสี่ประเทศทั่วโลกนะคะมาร่วมการแข่งขันกันด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
นักกีฬาขี่ม้าโปโลระดับนานาชาติจากประเทศไทย อังกฤษ เบลเยียม และสิงคโปร์
ร่วมประลองความเร็วขี่ม้าโปโลชายหาดการกุศลหนึ่งเดียวของเอเชีย
ที่ริมชายหาดหน้าโรงแรมอินเตอร์คอนติเนลตันหัวหินรีสอร์ท
ในงาน เอเชียนบีชโปโลแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก ครั้งที่ เจ็ด
ถ้วยประธานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
โดยรายได้จะมอบให้มูลนิธินภาในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
เพื่อมอบโอกาสให้แก่ผู้ด้อยโอกาสกลุ่มผู้ต้องขังและผู้พ้นโทษ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเอากีฬาไปประจำตามเมืองท่องเที่ยวแต่ละแห่ง
แล้วออกแบบให้ดีแล้วสร้างความเป็นสากล
ดึงไอ้พวกนักกีฬาระดับโลกมาแข่งจะเป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวของประเทศอย่างมากเลย
เป็นการประชาสัมพันธ์ที่ลงทุนน้อยที่สุดได้ผลมากที่สุด
หัวหินก็เป็นเมืองกีฬาเป็นเมืองม้านะครับมีม้าหกสิบกว่าตัวนะครับ
เพราะฉะนั้นคนก็รู้ว่าหัวหินเป็นเมืองม้าเราส่งเสริมความรู้สึกว่าเป็นเมืองม้า
แล้วก็เหมือนเมืองทะเลเป็นเมืองการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องกีฬานะฮะ

การแข่งขันขี่ม้าโปโลชายหาดจะใช้ลูกโปโลยาง
คล้ายลูกฟุตบอลขนาดเล็กแทนลูกโปโลปกติ
เพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่การแข่งขันโดยยึดหลักกติกาการแข่งขันตามมาตรฐานสากล
การขี่ม้าโปโลบนชายหาดค่ะจะมีความยากกว่าการขี่บนสนามย่าค่ะ
เพราะว่าพื้นทรายจะเกิดการยุบตัวเวลาที่ม้าวิ่ง
ดังนั้นนะคะนักกีฬาจะต้องมีทักษะในการบังคับม้า
และมีไหวพลิบที่ดีในการเอาชนะคู่แข่งค่ะ
สำหรับผลการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศ ทีมสิงคโปร์ชนะไทย ห้าต่อสอง คะแนน
ส่วนคู่ชิงอันดับสามทีมอังกฤษชนะเบลเยียม เก้าต่อแปด คะแนนค่ะ
ท่ามกลางกิจกรรมการกุศลนี้ยังได้ตื่นตาตื่นใจกับแฟชั่นโชว์บนหลังม้า
จากเหล่าเซเลบริตี้แถวหน้าของไทยที่มาสร้างความสนุกสนาน
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
เราเห็นหลายครั้งที่มีการจัดแข่งขันโปโลแบบนี้นะโอ้โห
คนเข้าไปชมเนี่ยก็แต่งตัวกันสวยงามนะครับ
จิบน้ำชาแล้วก็ชมการแข่งขันโปโลขี่ม้าแบบนี้นะครับ